ไข่หมึกย่างร้านนี้ยืนหนึ่งในย่านบางแสนชนบุรี
แต่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วอร่อยขนาดไหน
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน
สวัสดีครับ ผมชื่อเฮียโบ๊ทนะครับ

พอดีแม่ยกให้ครับสูตรก็เป็นของแม่เขาครับ

การดูไข่เราเองเราต้องดูไข่เป็นนะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็หอมไปด้วย

ทุกขั้นตอนเราไปซื้อเองทำเองหมดเลย
แล้วเราเคาเองแล้วก็เสียบไม้เองหมด

บ

ใช้กรรไกรตัดแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนใช้กรรไกร
แต่ว่าสมัยนี้ใช้โต้แล้วใช้ใช้โต้สับเลย

ถ้าไข่มันมีไข่ดำแล้วก็เอาทิ้งออก

หั่นเสร็จแล้วก็มาเคล้าน้ำมันหมูน้ำมันพืชนี่แหละ

เสร็จแล้วก็พร้อมห่อนะครับ
ไข่หมึกต้องไฟไฟต้องพอดีครับ

อาจจะย่างของสวยว่าความแรงเขาคงที่
แต่ถ้าเป็นถ่านผงมันย่างแล้วไฟมันแรงไป

สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อถ้าเราแกะโชว์หมดมันจะเหี่ยว

น้ำจิ้มของเรามีสองประเภทครับ
ถ้าไข่หมึกย่างที่จะต้องขายไม่ได้เลย

แม่เขาเป็นคนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก

แล้วการการปรุงต้องให้มันคงที่กัน
ไข่ปลาหมึกวันหนึ่งเราใช้ไม่ต่ำกว่า

เอามาโลนึงมันมีห้าสิบไม้

เป็นวันนี้จะมีหมึกช็อตหมึกซาซิมิหมึกแร่

จะมีสามสี่อย่างครับ
พิกัดของผมอยู่ตรงหาดวอนนภานะครับ

เปิดหกโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ